คุณผู้ชมคะมาดูกันหน่อยค่ะ
บางทีนะเราเป็นคนดีบางทีก็อยู่ยากเหมือนกันนะ
ให้คนยืมเงินนอกจากเขาไม่คืนเงินแล้ว
เขาคืนลูกกระสุนมาให้เจ้าหนี้เสียชีวิตเลยนะคะ
คือเป็นเหตุการณ์ที่เป็นกลุ่มคู่อริค่ะ
บุกมาถึงบ้านเขานั่งตั้งวงดื่มเหล้าอยู่ที่บ้าน
บุกมาที่บ้านกันยี่สิบคนทั้งรุมยิงทั้งกระหน่ำทำร้าย
สุดท้ายตายหนึ่งเจ็บอีกสองเจ็บสาหัสด้วยนะคะ
ล่าสุดยอมมามอบตัวกับตำรวจแล้วหนึ่งเป็นมือปืน

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคืนวันที่ยี่สิบธันวาคมค่ะ
ที่บ้านหลังหนึ่งซอยรังสิตปฐุมธานีสิบสี่
คนร้ายกับพวกประมาณยี่สิบคนได้นะคะ
ขับกระบะบุกมาถึงบ้านเข้ามาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ
ยิงถล่มเข้าอาวุธเอาเข้ามาทำร้ายเลยนะคะ
ผู้เสียหายเนี่ยเขาตั้งวงกินเหล้าอยู่หน้าบ้าน
นี่ขนาดไม่ออกไปไหนนะอยู่ที่บ้านนะอยู่หน้าบ้านตัว
ยังโดนบุกมายิงบุกมาแทงบุกมาฟันถึงบ้าน
ผู้ตายชื่อนายธวัชชัยนินวันหรือนายปูอายุสี่สิบปี
โดนยิงเข้าไทยทอยหนึ่งนัดนะคะเนี่ย
สภาพโต๊ะม้าหินที่เขานั่งกินกันหน้าบ้านเนี่ย

ผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายชื่อว่านายนาวีเพิ่มภูมิอายุสามสิบเก้าปี

แล้วก็นายการุพลพรมสุวรรณอายุสี่สิบสองปี
ขวานฟันเข้าต้นคอนะคะ

รวมถึงตามกล้องวงจรปิดเพื่อจะหาตัวคนร้ายด้วย
นี่คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไหม

มากันหลายสิบคนเลยแล้วก็กรูกันเข้าไปแบบนั้นนะคะ

เมื่อวานนี้ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกร
ได้รับแจ้งจากนายกรวิทวาโรธ

ก็เลยไปนัดเจอกันที่ห้างสรรพสินค้าย่านรังสิต
แล้วคุมตัวมาสอบสวนที่สพประตูน้ำจุลาลงกร
แล้วก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วย
ในเบิร์ตคนนี้ยอมรับสารภาพนะคะว่า

กลุ่มผู้ตายก็นั่งกินเหล้าอยู่หน้าบ้านหลังนั้นแหละ

ก็เลยโกรธทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
แล้วสุดท้ายก็ลงไม้ลงมือกันแต่ตอนนั้น
ไม่เกิดอะไรขึ้นนะก็แยกย้ายกันกลับไป
แต่ทีนี้นายกรวิทย์เนี่ยเหมือนแค้นค่ะ

ไม่พอใจมาทวงเงินเพื่อนเราได้ยังไง

เออขนกันมายี่สิบคนอาวุธครบมือ
ย้อนกลับมาก่อเหตุที่บ้านหลังนั้นนั่นแหละ

เขานี่แหละคือคนที่ใช้ปืนเก้ามอมอกระหน่ำยิงนายธวัชชัย

ที่เป็นอาวุธสังหารแล้วก็เป็นของกลางด้วยนะคะ
เรื่องนี้พลตำรวจตรีชยุทธมารยาทผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีบอกว่า
แนวทางการสืบสวนเนี่ยพบว่าผู้ก่อเหตุใช้ปืนสองกระบอก
คือเก้ามมหนึ่งกระบอกแล้วก็สิบเอ็ดมมอีกหนึ่งกระบอก
เดี๋ยวต้องหนึ่งตามของกลางก็คืออาวุธสังหารปืนสองกระบอกนี้ให้เจอ
และสองตามตัวผู้ก่อเหตุที่เหลืออีกสิบเก้าคนมาดำเนินคดีให้ได้
เรื่องต้นแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ